ไปรับเทียบเชิญให้ไปแข่งขันรายการนี้ซึ่งเป็นการเตรียมความพร้อมที่ดีมาก
สำหรับศึกบอลโลกรอบคันเลือกที่จะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีนะครับ
ว่าทีมสุดท้ายที่เข้าร่วมการแข่งขันคืออูสเบกิสถาน
แล้วก็จะเจอกับทีมไทยในเกมแรกนะครับ
เพราะว่าโคลัมเบียเขาไม่พร้อมมาแข่งขันในรายการนี้
ส่วนอีกคู่จะเป็นจีนเจอกับอุรุกวัย
รองเลขาธิการฝ่ายต่างประเทศของสมาคมกีฬาฟุตบอล
ก็ได้ความว่ายังไม่รับแจ้งจากทางจีนนะครับ
ทราบข่าวล่าสุดก็คือเขากำลังหาทีมอยู่
คือทางสมาคมทำงานต้องมีเอกสารในการยืนยันชัดเจนนะครับ
ก็เลยอาจจะแจ้งข่าวช้ากว่าสื่อที่อาจจะเช็คข่าวไปแล้ว
เดี๋ยวนั้นต้องรอยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ซึ่งเมื่อถึงเวลาทางจีนก็จะมีจดหมายแจ้งกันเป็นทางการ
ทีมที่เข้าแข่งขันว่าเป็นทีมใดบ้างนะครับ
แล้วก็มีกำหนดการแข่งขันที่แน่นอนสมาคมก็จะประกาศ

ส่วนความเคลื่อนไหวของทีมไทยก่อนเลยศึกชัยหน้าครับ
หรือว่าช่วงระหว่างวันที่สิบแปดถึงยี่สิบหกมีนาคมนี้
สอนทีมชาติไทยก็บอกนะครับว่ารายการนี้ได้หารือกับสตาฟ
จะเริ่มดูฟอร์มผู้เล่นในศึกไทยลีกนัดแรก
ว่าคนไหนสามารถทำผลงานได้ดีถูกใจนะครับ
แม้ว่ายึดผู้เล่นจากชุดเอเชียนคลับก็ตาม
แต่ก็จะมีการเรียกแข้งหลักที่เคยติดทีมชาติ
แล้วก็ห่างหายไปนานกลับมาติดทีมเช่นเดียวกัน
เพื่อให้ทีมมีความแข็งแกร่งมากที่สุดครับ
ที่คุยกับโค้ชโชคไว้ก็คือเราเราจะเรียก ตัวผู้เล่นนะครับ
ตัวหลักแล้วก็จะไปดูไทยลีกนัดแรก
ที่เขาจะเล่นในนัดเปิดสนามนี่ว่า
คือเป้าหมายเราต้องการใครที่จะมาเสริมนะครับ
เพราะว่าผมว่านักเตะหลายคนที่เขายังไม่ได้รับโอกาส
ซึ่งณเวลานั้นมันเป็นช่วงเวลาที่แบบ
พูดตรงๆว่าเราไม่ได้ไป คัดเลือกเท่าไหร่ ผู้ที่ห่างหายไปก็แน่นอนนะครับควรจะมีชื่อของเจ้าตังสารัชอยู่เย็นเกิกฤทธิ์ทวีการที่มีข่าวว่าควรจะกลับมาติดทีมชาติอีกครั้งหนึ่ง
ถึงชาริวชัปปุยนะครับที่เคยเป็นแข้งตัวหลักของไทย แต่ว่าก็ห่างหายไปจากทีมชาติในยุคของรายวัช ส่วนฟุตบอลในบ้านเรานะครับเรื่องความพร้อมของ เอ เอฟ ซี Champions League ก็ต้องตามกันหน่อยครับรอบคัดเลือกรอบที่
ที่มีการเตรียมความพร้อมมาเต็มที่ครับสี่เดือน
เป้าหมายว่าจะต้องเข้ารอบแบ่งกลุ่มให้ได้
แล้วก็ระบบการเล่นค่อนข้างนะครับที่จะลงตัวแล้ว
ของทีมชาติเวียดนาม หกถึงเจ็ด คน
แล้วก็เชื่อว่าทั้งคู่ต่างต้องการเก็บใช้ชนะ

ก็บอกว่าการเดินทางมาเยือนมันคงไม่ง่าย
แต่ทุกคนก็มุ่งมั่นที่จะเข้ารอบให้ได้
ก็จะแข่งกันวันพรุ่งนี้นะครับเวลาหนึ่งทุ่ม
ที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต
เป็นรอบสุดท้ายออกไปเยือนซาตงลู่เหนยจากจีน

ก็จะไปเล่นในรอบแบ่งกลุ่มต่อไป
เหมือนที่บุรีรำได้สิทธิ์ไปแล้วนะครับ